เอาล่ะคุณผู้ชมฮะไปดูผู้หญิงคนนี้ตกงาน
ตกงานแล้วไปรักทรัพย์ในร้านทองได้ทองไปด้วย
ได้สร้อยคอห้าบาทไปนะครับมูลค่าเขาบอกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาททีเดียวฮะ

ซื้อเลยไหมคะ ซื้อเลย เอามาให้ดูตรงนี้เปิดถาดไม่พอสามวินาทีกำทองออกมาแล้ววิ่งเลย เส้นเดียว เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ได้กี่เส้น เส้นเดียวเอาเส้น นี่มันกลับเลย เขามีเจตนาที่จะมาขโมย มาจากชุมพวง
ค่ะ ฮะไปดื้อแบบนี้เลยกล้องวงจรปิดร้านทองจับภาพ
คนร้ายเป็นผู้หญิงครับทำทีมาเลือกซื้อ
สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทนะฮะเพราะสบโอกาสเดินพลวดออกไปเลย
เหตุเกิดที่ห้างทองยินดีจอมสุดานะครับตั้งอยู่ถนนจอมสุดาเสด็จ
เขตเทศบาลตะบนพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบไปเจอกับพนักงานร้านทอง
แล้วก็พลเมืองดีนะครับช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
คือนางสาวพัสราการจรัสเธออายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นคนชุมพวงฮะพร้อมของกลางสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
มูลค่าเนี่ยเขาบอก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาททีเดียวถ้าได้ไป
นางจิรายุศรีปิ่นสุขสกุลนะครับเธอเป็นพนักงานร้านทอง
เล่าบอกว่าคนร้ายเข้ามาทำทีเลือกซื้อทอง
แล้วก็คว้าทองวิ่งหนีไปเลยก็เลยวิ่งตามครับ
คนร้ายเนี่ยกำลังจะวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์สีเขียว
จอดห่างจากร้านไปแค่สิบเมตรเท่านั้น
กำลังจะขี่หนีอยู่แล้วเชียวเธอกับเพื่อนพนักงานนะครับ
ช่วยกันล็อกตัวเอาไว้ได้ทันควันแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็เอาตัวไปดำเนินคดีผู้ต้องหาสารภาพบอกว่า
อ้างโควิดก่อนนะฮะอ้างโควิดก่อนเลยโควิดสิบเก้า
เธอก็เลยตกงานไม่มีงานทำมีลูกสองคน
ส่วนแฟนนุ่มก็ไม่ได้ทำงานขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านทองนะฮะ
เห็นว่าไม่มีใครเฝ้าอยู่หน้าร้านไม่มีลูกค้า
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาก่อเหตุครับจะเอาทองไปขาย
เอาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวนะครับสุดท้ายก็ไม่รอด

ไม่ได้ทำเหมือนกันค่ะ ต่างคนต่างไม่ได้ทำ
ก็มี
นางสาวพัสราผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ก็ถูกนำตัวไปที่สพพิมายนะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะครับ
นี่แหละค่ะจุดจบเป็นอย่างนี้ทุกราย